ผู้ชายคนนี้เขาขับกระบะมาแล้วก็มีคนร้ายมากระหน่ำยิง
เขาต้องหนีตายนะทิ้งรถกระบะแล้วก็หนีเข้าป่าค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคือเขารอดโอ๊ย

อยากรู้ด้วยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
ว่ามีการยิงใส่รถพอไปตรวจสอบเนี่ย
เป็นรถฟอร์ดสี่ประตูเป็นกระบะนะคะ
ของนายสุทัศน์นารุณศรีหรือว่าในเก่งอายุสามสิบสี่ปี
ก็จุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะอยู่ตรงก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้าน
เจอรถตกอยู่ข้างทางแล้วก็มีรูกระสุนสองรู

แล้วก็มีหัวกระสุนตกอยู่ที่เบาะนั่งคนขับอีกห้านัดเลยนะคะ
นายสุทัศน์เนี่ยเป็นคนขับรถคันนี้แล้วก็รอดตายมาได้
เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังว่าผมขับรถจะกลับเข้าหมู่บ้านปรายโหนก
ทีนี้ตอนระหว่างทางผมเจอรถคันหนึ่ง
เป็นกระบะแข็บสีเทาดำแล้วผมมาจำทะเบียนไม่ได้
กระบะคันนั้นน่ะขับตามรถของผมมาผมก็พยายามขับหนี
พอมาถึงจุดตรงนี้ก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้านสักโลนึง
ปรากฏว่ากระบะคันนั้นน่ะนะแซงตีขึ้นมาแล้วก็เอาปืน
เอาปืนยิงใส่รถผมห้านัดผมตกใจเลย
ขับรถพุ่งเข้าข้างทางแล้วเปิดประตู

คือเขาปีนมามาฝั่งคนข้างคนนั่งข้างคนขับอะค่ะหนีเข้าป่าเลย
แล้วตัวเขาเนี่ยพอเห็นว่าคนร้ายเนี่ยวนรถกลับไปแล้ว
เขาก็ถึงวิ่งหนีกลับเข้าหมู่บ้าน

เขาเป็นพลเมืองดีที่คอยแจ้งพวกเบาะแส
การกระทำผิดกฎหมายให้กับทหารตามด่านต่างน่ะ
เวลามีเรื่องของการลักลอบส่งยาเสพติด
เรื่องของหนีภาษีขนแรงงานต่างด้าว
นี่หรือเปล่าที่จะเป็นประเด็นทำให้กลุ่มขบวนการนี้เขาไม่พอใจ

แล้วเขาอาจจะลงมือก่อเหตุมายิงแบบนี้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจตามหาเบาะแสคนร้าย
จะได้ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ